มาดูอุบัติเหตุนี้ค่ะความเมาเป็นเหตุสังเกตได้เมาแล้วขับค่ะ
คุณผู้ชมกลายเป็นคลิปนี้ดูนะคะความเสียหายเกิดขึ้นค่ะ

คุณผู้หญิงที่ เสียงได้ยินเมื่อสักครู่เนี่ยพยายามโทรบอกสามีบอกตัวตัว
รถโดนชนท้ายด้วยความตกอกตกใจนะคะเพราะมีรถคันหนึ่งค่ะพุ่งมาชนท้ายรถของเธอ
คันของเธอเนี่ยเป็นคันหน้าสุดนะคะ ด้านหลังเนี่ยมีอีกสี่คันนะ
ไม่รวมรถกระบะคันสีขาวที่เป็นตัวต้นเหตุ

แล้วห้าคัน โดนชนนะคะจุดเกิดเหตุก็คือเกิดขึ้นที่สี่แยกบ้านกรดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ห้าคัน
หญิงสาวเจ้าของคลิปให้ข้อมูลบอกว่าเธอขับรถมากับลูกชายวัยสามขวบสองเดือน
คุณผู้ชมฟังนะคะไฮไลท์ไปเลยเคราะห์ดีที่ลูกชายนั่งคาซีท ก็เลยไม่เป็นอะไรมาก นี่

เหมือนเราถ้าเกิดนั่งก็ต้องคาดเบลต์ คาดเข็มขัดนิรภัยส่วนเด็กๆก็ต้องนั่งคาซีทเพื่อความปลอดภัยนะคะ ฮะ
ส่วนรถที่ขับมาชนเป็นรถกระบะคันสีขาวตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

กฎหมายกำหนดที่ ห้าสิบ นะคะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาเมาแล้วขับ ห้าสิบ
แต่สิ่งที่เป็นประเด็นงอกออกมาจากอุบัติเหตุครั้งนี้
ต้นเรื่องอะต้นต่อโดนดำเนินคดีแต่ค่าชดใช้ค่าเสียหายต่างอะ
เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินชดใช้ค่าเสียหายตำรวจทำไงอะบอกว่าผู้เสียหายต้องไปฟ้องร้องคดีแพ่งกันเอง
มันต้องใช้เวลานะคะ รถที่ถูกชนทั้งหมดเนี่ยรถของเธอหมายถึงคนเจ้าที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยนะ
มีคันเดียวเท่านั้นที่ซื้อประกันภัยเอาไว้ที่มีประกันค่ะ
เธอก็เลยเอารถเนี่ยมาซ่อมได้โดยที่ให้ประกันเป็น คนจ่ายนะคะ ระวังรถชน
ส่วนรถคันอื่นเดี๋ยวต้องรอตรวจสภาพก่อนจึงนำรถออกไปซ่อมได้
แต่ต้องจ่ายเงินเอง แต่ต้องจ่ายเงินเองเพราะฉะนั้นถือเป็นบทเรียนนะคะ โอ้โห
สำหรับคนที่ใช้รถเนี่ยควรซื้อประกันไว้ดีที่สุดค่ะซื้อนะประกันความเสี่ยงนะ
ปุ้ยมองประเด็นประกันภัยแต่ว่าข่าวนี้ผมขอพูดถึงเรื่องคาซีสหน่อย
มีความจำเป็นจริงๆนะครับคุณผู้ชมที่มีลูกเล็กนะครับคำว่าอ้อมกอดพ่อแม่ปลอดภัยที่สุดใช้ไม่ได้บนยานพาหนะครับ ค่ะ